นอนเสร็จปุ๊บเขาจะมีวิ่ง

เราต้องห้ามให้เขารู้ว่าเราอะได้ยิน
ก็คนเราทำอะไรพี่พี่ทำอะไรเวลาพี่กลัว

นโมตัสสะภะคะวะโตสวดบ้าสวดบอ

นโมตัสสะภะคะวะโตอย่างเงี้ยเขาก็จะมาอยู่ข้างๆหูเราก็

อาบน้ำไปก็เริ่มแบบมึงรู้สึกแปลก

ระหว่างที่เรากำลังเช็ดตัวเช็ดหน้าอยู่อย่างนี้

สถานีผีดุของเรากลับมาพบกับคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะครับ
แน่นอนว่าบรรยากาศดึกแบบนี้

เรามีนัดมาล้อมวงฟังเรื่องหลอน

ก่อนที่จะไปพบกับเนื้อหาในรายการของเราในวันนี้

และวันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ต้นเดือนมิถุนายนครับ

เพราะเป็นนักแสดงสาวท่านหนึ่ง
ที่เขามีประสบการณ์แปลก

ชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมพวกเราพร้อม
ไปพบกับแขกรับเชิญของเรา

และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยมในรายการสถานีผีดุ
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

และที่สำคัญเป็นคนที่ชอบฟังเรื่องผีมากด้วยครับ
ยินดีต้อนรับคุณแอรินยุคตทัศน์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

เป็นคนต้องแบบกินยาอะไรอย่างนี้เลย

หนูไม่รู้มาก่อนว่าหนูเป็นคนที่ชอบฟังเรื่องผี

มันเริ่มต้นตั้งแต่ไปกองถ่ายถ่ายละครกับสายป่าน

หลังจากนั้นก็คือคัดกล้องปุ๊บ
คือใส่หูฟังฟังแต่เรื่องผีระหว่างรอเข้าฉากเลย

ชั่วโมงผ่านไปสี่สิบกว่านาทีผ่านไปคือ

เพิ่งมารู้ว่าเป็นคนที่ชอบฟังเรื่องอย่างนี้

แต่ไม่เคยลองฟัง

แต่นี่มันก็จะเป็นแบบอีก feel นึงอะไรอย่างเงี้ย

กลัวในในที่นี้มันมีหลายเลเวลนะ

แต่จริงๆก็กลัวนอนไม่ได้ อืม

ไปตามต่างจังหวัดแล้วนอนคนเดียวไม่ได้

แอรินเชื่อเรื่องผีกี่เปอร์เซ็นต์?

ทำไมถึงเชื่อว่ามีผี

ตอนที่แอร์เหมือนจิตจิตอ่อน

มันต้องย้อนกลับไปครั้งแรกก่อนว่า

แบบสิบไป
ปลายๆยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

มีช่วงที่แบบเบาแล้วก็แรงขึ้นเรื่อย

เนี่ยเริ่มจากผีจากอำแล้วว่าทำไงดีอะเฮ้ย

มันยังมีคำตอบเชิงวิทยาศาสตร์

แต่สมองเรายังไม่ได้สั่งการ

แต่พอหลังมันจะเป็นอำด้วย

ผู้ชายจะเห็นเป็นเงา
เวลาเราลืมตาเราพยายามจะดิ้นหลุด

เสียงจะเป็นผู้ชายแก่ส่วนมาก

ไม่ใช่อังกฤษไม่ใช่ ภาษาเหนือภาษาใต้

เสียงที่ได้ยินภาษาที่เราได้ยิน

เขามาเป็นคำหรือเขาพูดยาวเหมือนกำลังสวด
ไม่ใช่แบบอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบเราฟังออกมันเป็นคำคำคำคำคำแต่พูดเดียวแต่เราฟังไม่ออกเราแปลไม่ออกว่าเขาพูดว่าอะไร คือเป็นเป็นภาษาเลยอะเออไม่รู้ภาษาอะไรอันเนี้ยอันนี้คือ อันนี้คือแบบเบสิก เฮ้ย ไม่เบ แอร์ไม่เบอันนี้ไม่เบ
เป็นอย่างเงี้ยเรื่อยๆจนแอร์จะมีเทคนิคว่าคุณแม่เขาจะพูดจะสอนตั้งแต่เด็กว่าแบบเออนอนตะแคงสี่ผีไม่อำ เพราะแล้วแอร์เป็นบ่อยจนที่แอร์จะรู้ว่าพอมันกำลังจะมาปุ๊บแบบอาจจะรีบพลิกตัวก่อน อะมันจะมันเป็นบ่อยขนาดนั้นพี่จนเรารู้แบบขั้นตอนว่าเราต้องควรทำยังไงอะ พลิกตัวเสร็จปุ๊บแต่อืม อืมอืมอืม อืม มันก็มาอยู่ดี เฮ้ยพลิกตัวผีอำได้ไงอะมันขยับไม่ได้อย่างนี้หรอไม่รู้ มันขยับไม่ได้ก็อย่างนี้เลยล็อกแล้วพอเราพยายามจะเหมือนพยายามจะกระดิกปุ๊บอะ

พอเราโดนเลี้ยงดูมากับคุณยายเวลาเรากลัวอะไรเราเกเล
เขาก็จะแบบระวังนะเดี๋ยวไอ้นี่จะมา
เราก็อาจจะมีจินตนาการอะไรของเราไปเรื่อยด้วยเหมือนกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
เสียงกับผีอำเอาผมเน้นไปที่เสียงดีกว่า ค่ะ
มันมีผลกระทบอะไรกับชีวิตเราบ้างไหม?
มีไหมที่มันแบบเฮ้ยได้ยินเสียงปุ๊บแล้วมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
มีก็แอร์เป็นคนนอนต่างที่ไม่ได้เลยแบบน้อยมาก
ถ้าอันนี้ไม่ได้กระแดะนะคะพี่แบบไม่ใช่โรงแรมหรูหรืออะไรแบบมันไม่ใช่
คือถ้าแบบถ่ายละคร นอนไม่หลับ
มันนอนไม่ได้มันนอนไม่ได้จริงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเสร็จดึก
แอร์ก็จะขอทีมงานแบบขอกลับแล้วแอร์ยอมที่จะนั่งรถกลับหลายชั่วโมง
แล้วตื่นเช้ากว่าเดิมเพื่อนั่งรถกลับมากองถ่ายยังดีกว่าที่นอนแล้ว
ไม่นอนในที่ที่ทีมงานเขาจัดไว้ให้
ใช่คือนอนอะนอนได้แต่มันจะไม่ได้นอนนึกออกไหม
แล้วคือทีมงานเขาก็จะเป็นแบบเดี๋ยวพี่นอนด้วยเดี๋ยวให้คนนี้มานอนด้วยแบบ
มันไม่ใช่เรื่องตอนหนูเจอหนูเจอคนเดียวหนูปลุกพี่ก็ไม่ตื่นอยู่ดี
คนที่เจอผีส่วนมากคนที่มานอนด้วยจะไม่ค่อยรู้เรื่อง
ค่อยรู้เรื่องแล้วปลุกก็จะไม่ตื่น
แล้วเวลาไปนอนที่ไหนอย่างเช่นถ้าพูดถึงถ้าต้องไปเที่ยวต่างจังหวัด
หรือว่าไปกับแฟนไปกับใดๆอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องดูก่อนว่าห้องมันเป็นยังไงเตียงอยู่ตรงไหนกระจกอยู่ด้านไหน
ถ้ากระจกอยู่ปลายเตียง ไม่ได้
มันล่าสุดไปนอนเป็นกระจกหัวเตียงและปลายเตียงด้วยสะท้อนกันไม่ได้
เท้าตรงกับประตูห้องน้ำไม่ได้
ทางเข้าอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
คือเราต้องดูแบบฮวงจุ้ยของห้องนี้
เพราะว่าส่วนมากถ้าไม่ดีก็คือเจอ
ก็จะจับมีวิ่งเล่นมี

จะเจอห้องที่เขาแต่งแปลก

เช่นเมื่อกี้ที่บอกว่ากระจกหัวเตียงกระจกปลายเตียง ใช่

หรือว่ามีอะไรแบบแปลกๆมาตั้งแบบอะไรอย่างเงี้ย

จบเลยไม่ได้นอนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์

มันคือกลไกการป้องกันตัวเองป่ะ

คือเราจะแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไป

เราจะไปเที่ยวที่ไหนได้เราจะมีความสุขได้ไง

กลายเป็นว่ากลไกป้องกันตัวเองของแอร์คือ

ขนาดไหนก็แล้วแต่กลับ
ถ้านอนรู้ว่าเจอแน่

ไม่รู้แล้วเขากำลังพูดถึงอะไรก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ แล้วมันดีหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รู้คือใครก็ไม่รู้

ก็ไม่รู้ เวลาไปเล่าให้กับ

ไม่มีใครให้คำตอบได้เลย ไม่มีใคร

ก็ไม่มีใครเชื่อ ไม่ค่อยมีใครเชื่อเขาเขาคิดว่าแบบเฮ้ยฝันไปหรือเปล่าคิดไปเองคิดไปเองไม่มีอะไร บ้าน่ะอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ เสียง

ช่วงนึงก็จะเจอแบบเสียงนี้ทุกวันเลย

แล้วแต่ว่าเรานอนที่ไหนร่างกายเราเป็นยังไง
แอฟว่ามันเกี่ยวนะพี่เวลาหนูเหนื่อยแบบทำงานเยอะอะไรอย่างนี้
มีมีบ้างป่วยแต่ว่าจิตมันอาจจะแบบจิตเราอ่อน
หรือเราไปไหว้พระมา พลังงานเราลดลง
เขาเหล่านี้ก็อาจพยายามจะมาสื่อสาร อะไรกับเราก็ไม่รู้ สื่อสาร
ใช่ใช่เป็นเป็นจิตวัตรประจำวันหนู
นั่นคือเสียง นอกจากเสียงแล้วมีแบบที่ที่เห็นกับตาบ้างไหม ค่ะ
เห็นกับตาขอขอขอขอขอไม่อยากเห็นไม่อยากเห็นไม่อยากเห็น
ครั้งเดียวที่คิดว่าเห็นก็คือเป็นคุณพ่อ
คุณพ่อแอร์เสียแล้วตั้งแต่อายุสิบเจ็ดนานแล้ว
แต่ตอนที่เห็นเนี่ยคือคุณพ่อเสียมาสักสองสามปีแล้ว
สักพักแล้วก็คือเสียแล้วแน่ไม่ได้แบบตอนนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือเหมือนเราตื่นมาแล้วเราเห็นเขามายืนอยู่ข้างข้างเตียงเลย
แต่งตัวดี เราเราตาม ตื่นร้อยเปอร์เซ็นต์
เราตื่นร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเราลุกขึ้นเราลุกขึ้นมานั่งเหมือนนั่งบนเตียงอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็แบบอ้าวคือลืมไปเลยว่า เสียแล้ว คุณพ่อเสีย
แล้วแบบอ้าวแบบคุณพ่อมาทำอะไรตรงนี้อะ
แล้วเราจำได้ว่าเราคิดถึงเขาจังกำลังจะลุกขึ้นไปเหมือนกอด

มันก็อันนั้นก็อันนั้นจะไม่ใช่แนวน่ากลัวอันนั้นเป็นแนวเสียใจมากกว่า
แบบคิดถึงเขานะแล้วพอเขาหายไปเราก็คือเราก็เลยร้องไห้แบบ

แต่อันนั้นคือใกล้สุดของคำว่าผีแหละ

คุณพ่อท่านปรากฏตัวหลังจากที่เสียไปนานยัง

ใช่ค่ะก็เลยแบบเหมือนอาจจะเพิ่งตื่นด้วยแหละ
แล้วก็งงว่ามาทำอะไรมายืนอยู่ข้างเตียงเราอะมาทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเคสนี้คล้าย ซีซีศิวัตรเล่าให้ผมฟัง
บอกว่าเขาเห็นคุณพ่ออย่างนี้เลย

ด้วยความคิดถึงเข้าไปกอดแต่ของซีคือกอดโดนตัว

กอดแบบกอด คนเลยอะ เออ กอด ใช่ไหม โหอุ้ย

แล้วก็หายแล้วก็หายไปแล้วก็มาคือรับรู้ได้ว่าพ่อท่านคงแบบมาลาหรืออะไรสักอย่างอะไร

เหมือนกำลังไปแล้วก็เอาหายไปแล้ว
เหมือนในหนังเลยอะพี่นึกออกป่

ไม่กลัวเลยไม่มีความกลัวเลยมันคือพ่อเราอะเนาะ เรา อืม
เราดีใจด้วยซ้ำที่เขาแบบอ่ามาหาหรือว่าเรานึกถึงมัน
หรืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นตอนนั้นน่ะไม่รู้มันคืออะไร

ครั้งเดียว โอเค ที่รู้สึกว่าใช่แหละแน่แน่แน่แน่แน่นี่คือผี เฮ้ย
เลเวลเลเวลไม่ธรรมดาคือมันเริ่มจากเสียง

หมายถึงว่าเขาจะมาพร้อมเสียงหรือกลิ่นมันหาที่มาที่ไปไม่ได้

ถ้าหอมเนี่ยเขาว่ากันว่ามาดีแต่ถ้าเหม็นอะคือเหมือนกับ
เขามาในอีกรูปแบบนึงที่มันไม่ค่อยดี

ส่วนมากไอได้กลิ่นหอม อะโอเคโอเค ค่อยยังชั่ว อะหอมแสดงว่าดี ถ้าบอกว่ากลิ่นหอม แล้วมากับเสียงปริศนา
วันนี้ผมคิดเล่นนะอาจจะมีบางอย่างกำลัง

เป็นแบบว่าเจ้าที่หรือเทพหรือใด

เพราะเท่าที่ฟังมาคือมันไม่มีผลกระทบอะไรกับชีวิตเลย

ไม่ได้หลังจากที่มีเสียงแล้วมันไม่มีเรื่องอะไรร้ายไม่มี

ทีนี้เราพูดถึงเรื่องของกลไกการป้องกันตัวเองของเราไปแล้ว
ถ่ายละครตามต่างจังหวัดไม่อยากนอนฉันจะกลับ
แต่ถ้าสมมุติว่าสมมุติมันมีไฟล์บังคับ

เพราะว่าเราเลิกถ่ายเที่ยงคืนเดี๋ยวตีสามต้องถ่ายใหม่นะ

ไม่ต้องกลางคืนหรอกพี่มันมีครั้งหนึ่งอะ
คือมันไม่ได้ไอ้พวกเสียงเนี้ยอาจจะลืมบอกไปว่า เออ
ไม่จำเป็นต้องเป็นกลางคืนแอร์นอนกลางวันแอร์ก็ได้ยิน

แล้วเขาก็ให้ห้องพักนักแสดงอะเป็นเป็นเหมือนแบบห้อง home theater เขาอะ

เพราะอาจจะแบบถ่ายดึกคืนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็แนประหว่างรอเข้าฉาก
นอนไปแล้วเราก็จำได้ว่ามันมีคนคุยกันเสียงดังมากเลยในห้อง
คุยกันชงเช้งแล้วเราอยากนอน
ก็คงเป็น feel แบบไม่ลืมตามาแล้วพูดแค่พูดขึ้นไปว่าบอกว่า
โทษนะคะแบบคุยกันเบาๆหน่อยได้ไหมคะแอร์ขอนอนแป๊บหนึ่งก็ไม่ได้ลืมตา
ก็เงียบไปแป๊บนึงสักพักคุยกันใหม่อีกแล้ว
คุยกันเสียงดังสักพักเริ่มจับเริ่มตั้งใจฟังนิดนึง

ใช่มันเป็นภาษาจีนมันแบบเราอยากรู้ว่าคุยอะไรกันวะใครวะอะไรเงี้ย
ภาษาจีนสักพักก็เลยลืมตาขึ้นมา
ลืมตาคือทั้งห้องอะเสียงดังเลยนะพี่มันไม่ใช่คนสองคนคุยกันนะ
เสียงดังคือได้ยินแบบคนสิบกว่าคนยี่สิบคนคุยกันอะเออแบบเยอะอย่างนั้นอะ

ว่างเปล่าคือมีพี่ช่างแต่งหน้าคนเดียวที่อยู่มุมแบบหลังห้องไกลแบบ ไกลไปนู่นเลยอะ
ซึ่งถ้าเขาจะคุยมันก็ไม่มาอยู่ตรงนี้ของเรา
อันนี้เหมือนแบบคุยรอบเลยเขาแบบเอาละผีตีหนูวะ
สักพักตอนระหว่างเราเดินออกไป เข้าฉากอะค่ะ
ก็เลยดูตามรูปแต่งผนังบ้านเขาก็มีรูปเขาเรียกว่าอะไร

ม่าอากง แล้วเขาจะถ่ายคนจีนเขาจะถ่ายรูปกับเขาเรียกว่าอะไรฮวงซุยป่ะคะ
สารเจ้าสารที่เขาไหว้อะที่ในบ้านมีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอ๋อ
ใครมานอนในห้องฉันวะ มา chilling มาเม้าท์มอยเออแบบแถวๆเราหรือว่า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

เป็นฉากฝนตกเสร็จประมาณตี

ก็จำได้ว่าห้องอะเป็นสองเตียงแยกลง
โรงแรมแบบหนึ่งจิ้งหลีดอะพี่

เตียงนอนคือแบบมีคราบเลือดมีอะไรแบบนี้
เป็นคราบแบบแดงมันคราบอะพี่

มันแบบอาจจะ มันมันใช้คำว่าคราบเลือดเลยเหรอ

อาจจะเป็นเรื่อง นึกถึงภาพรีสอร์ทตามต่างจังหวัด

เหนื่อยมากเพราะต้องถ่ายกลางฝน
เปียกน้ำทุกอย่างคือยังไงก็ต้องนอน
จำได้ว่ามีพี่พี่พี่ทีมงานอีกคนนอนอีกเตียงนึง
เราก็รู้อยู่แล้วว่าคืนนี้ไม่รอด

ใจสบาย ก็มาละ
สักพักคือเราต้องห้ามให้เขารู้ว่าเราอะได้ยิน อ่า
หรือหงุดหงิดหรือแสดงทีท่ากลัวอะไรทั้งสิ้น
พอเขารู้ว่าเราแบบไม่ได้ยินเขาสักที

กลัวมากกลัวมากมากก็คนเราทำอะไรพี่พี่ทำอะไร

แอร์ก็สวดหมดเลยนโมตสะพะควโตสวดบ้าสวดบอ
ประเด็นคือไม่ใช่อะไรเขามาสวดด้วย
เฮ้ยเสียงเขาสวดตามเลยเหรอ?
สวดตามก็คืออย่างเช่นเราแบบนโมตัสสะภะคะวะโตอย่างเงี้ยเขา
ก็จะมาอยู่ข้างๆหูเราก็แบบนะโมตัสสะภะคะวะโต

ไหนบอกเรื่องแบบของเขาเจอแบบเบเบวะ

อีบทสวดที่รู้ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้มีผลอะไรทั้งสิ้น

แล้วคนที่นอนข้างไม่แบบอะไรวะ

ในความรู้สึกแอร์ที่จะในความจำแอร์

แต่คงอาจจะพูดไม่ดังพอมั้ง

ถ้าไม่นอนอะเออถ้าไม่ไปอะ

วิธีเดียวเท่านั้นที่มันเวิร์ค
คือเราต้องเราต้องลุ้นไงว่า ห้าสิบ
ถ้ามันจะ work หรือว่าหนักไปเลย

ลุ้นเอาอะว่ามันจะไปเวย์ไหน

แต่แต่สวดเนี่ยอยู่สักพักเลยพี่มันขนลุกนะ

มันไม่ได้เป็นเสียงเดียวนะพี่มันเป็นลมแบบ

ลมเป่าเข้ามาในหูพร้อมการพูด
เราพูดมีคนมาพูดข้างหูเราอะ

มากวน มากวน เออ มาหลอก ผีหลอก

ผมเดาว่านานทีคงจะมีคนมาพักสักทีนึง

ที่จะได้ยินฉันหน่อย มาเล่นกับฉันสิใช่
แล้วบางทีเขาอาจจะรับรู้ได้ว่าเราอะ

ใช่เฮ้ยเรื่องลักษณะแบบนี้หลายครั้งคือ
ถ้าสมมุติว่าเราไปนอนหรือว่าเราไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง
แล้วเราทำเหมือนว่าเราได้ยินหรือว่ารู้ว่าเขาอยู่ที่นั่นอะ

แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราทำเป็นไม่รู้เรื่องมันก็จะยิ่งหนักขึ้น

เราต้องยังไงอะ
สวดมนต์ก็ไม่ได้อีกอะทำให้รู้ก็ไม่ได้แล้วจะทำยังไงอะ ก็คือนี่ก็น่ากลัวไอ้สวดตามอย่างเงี้ยน่ากลัว เขาไม่ได้ ใช่ค่ะ
มีความกลัวเลยนะเขาชอบ เขาชอบเขาชอบเขาชอบด้วยซ้ำ เขาชอบใช่ไหมไม่
เอาแล้วนะ มีไหม อันนี้คือประมาณเกิดขึ้นจำได้แม่นๆเพราะว่าไปบุรีรัมย์
ไปงานขับรถสักอย่างแล้วเอาผู้จัดการไปด้วย
นอนโรงแรมข้างข้างสนามเอไอบุรีรัมย์เขาเลยอะ อ่า
แข่งรถนอนเสร็จ คืออันเนี้ยมันก็เป็นอีกแล้ว
จำได้ในฝันว่ามีเด็กพูดคำว่าขอยาหน่อย ขอยา

อันนี้ไม่รู้นะพี่ขอยาอะไรอันนี้คือไม่รู้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ทุกครั้งที่แอร์เคยได้ยินเสียง
หรือมีคนมาพูดหรือมีมาแกล้งเนี่ย

ไม่เคยรู้สึกว่ามันมาประชิดแบบ
มันประชิดแหละแต่มันไม่เคยมาแตะเราอะ

เด็กคนนี้มาจับข้อมือเราอย่างนี้
รู้สึกเลยว่าจับข้อมือแล้วแบบขอยาหน่อย
จับอย่างนี้เลยจับจับอย่างนี้
เราถึงตื่นปกติแอมก็ไม่ปลุกใครเหมือนกัน

ตื่นตื่นตื่นเดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้วคือไม่คือกลัวแบบ

พี่โน๊ตก็แบบอะยาอะไรวะ

แล้วแบบแต่มาแบบน่าสงสารเลยนะ
แบบในความรู้สึกในความรู้สึกที่เราได้รับมา
พลังที่เรารับสภาพมันแบบไม่ค่อยโอเค

วันต่อมากลับมากรุงเทพ

เขาได้ยินเขาเขาเป็นหมอสักอย่างนี่แหละเนอะ

เหมือนให้เขามาเปิดดวงดูปกติ

ไปทำสังกฐานอะไรก็ได้ที่เป็นยา

แอร์หันหน้ามองกับผู้จัดการแบบโอ้โห
แปลว่าใช่แล้วสิ่งแปลว่าทุกอย่างที่

ที่คนเขามาหาที่มีเสียงมาหาแอร์

ไม่เคยมาจับแขนเราแล้วแบบ

บอกว่ามีเด็กตามเยอะมากเลย

แน่นอนว่ามันต้องมีการสนทนากันเกิดขึ้น

ใช่ อันเนี้ยเรื่องเด็กตามเนี่ย
ไม่ใช่แค่พี่คนนี้คนเดียวที่ทัก อืม
เคยมีหลายคนเดินมาทักแอร์ด้วยว่า

เป็นเด็กแบบยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยเลย
รอบตัวตลอดเวลา
แล้วมันจะมาจากไหนได้ ไม่รู้พี่หนูก็คิดหนูอยากท้องอย่างเงี้ยหนูก็เออหรือว่าเขารอมาเกิดบอกไม่ใช่ เยอะไป เยอะเยอะมากเป็นเด็กเยอะเลยเป็นเป็นเป็นแบบสิบคนสิบอะไรอย่างเงี้ย เยอะไป เยอะไป หลังจากนั้นก็ไปทำสังฆทานให้เขา ทำค่ะทำอันนั้นเพราะว่าอันนั้นคือ
สำหรับแอร์นะ เรื่องมันอาจจะไม่ฟังดูแบบไม่น่ากลัวเหมือนเป็นเสียงเสียงสวดหรือเสียงอะไร อันนั้นมันเป็นครั้ง
แรกที่ มันมันมันจับตัวเราอะเออเรารู้สึกถึงแบบ เขามาโดนตัวเราอะพี่เออ เออนั้นน่ากลัวสุดแล้ว ความน่ากลัวของเราไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันเพราะบางคนบอกอย่างเงี้ยอาจจะไม่
น่ากลัวแต่ถ้าเราไปอยู่ในสถาน
เห็น สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับเพื่อนของเรา
ยังไม่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนะแต่รู้ว่าเฮ้ย

เราต้องชวนเขามาเลยไหม
มามาเชิญฮะ
คนนี้เนี่ยจะมาเล่าเนี่ย
เชื่อ น้องหน้าขาวนะฮะ ไม่น่าเชื่อว่า

แบบเมคโจ๊กตลอดเวลาก็คือเป็นสีสันตลอดเวลาของของแก๊งเรานะคะ
แต่นางก็จะรู้การาเทศะว่าตอนไหนควรหยุดหรืออะไรมันเกินไป
คราวนี้พอไปสถานที่แบบนี้มันก็ควรที่จะ เล่นให้น้อยหน่อย

แต่นางก็เล่นแล้วมันเป็นที่ถึงเหมือนเป็นเกาะ
ถ้าไม่รู้พี่แจ๊ครู้จักป่ะมันเกาะอันหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นประตู อ๋อประตูของถ้ำพญานาค อ่า

ใช่เกาะดอนโพ แล้วเหมือนก็ทุกคนก็เตือนกันแล้วเจ๊โน๊ตก็เตือนว่าอย่าเล่นนะ
มีอะไรเราก็ไม่ได้คิดอะไร สักพักพอเรากลับมาใช่ไหม กลับมาฝั่ง อืมฝั่งเกาะพอ
ร่องรอยของการแบบเอามีดเฉือนออกไปแล้ว

แล้วนะกบก็เดินเดินพอเห็นไอ้กล้วยนี่อยู่ที่เดิมอะ

ป่ะว่าไปคิดอะไรจากไหนในหัวที่จะหยิบกล้วยอยู่ข้าง ของใครก็ไม่รู้คนขายก็ไม่มีแล้วเขาวางไว้ทำอะไรก็ไม่รู้
แล้วเราก็กินก่อนพอกินมันก็ไม่ได้กินหมดในทีเดียว
แล้วก็เดินกินไปเรื่อยคนก็เริ่มสังเกตว่ากินอะไรอะ
กินไปเอามาจากไหน ไปเอามาจากไหน เพราะว่าเหมือนจากตรงนู้นเขาก็ไม่เอามากินเออตรงนู้นของไหว้ไหว้เสร็จเขาไม่มีใครเอามากินต่อ มันไม่มีอะไรเออ
เขาก็เลยงงว่าเราเราไปเอามาจากไหนแล้วก็หยิบมาจากตรงนู้นทุกคนก็
ไปรู้ได้ยังไงว่าของมันกินได้เราก็เริ่มเถียงว่ากินได้
มั่นใจมาก กินได้มั่นใจมากกินก็กินได้อะไรอย่างเงี้ยมันวางอยู่ตรงนั้นกินได้ แล้วก็อะผ่านผ่านไปจนขึ้นเขาขึ้นถ้ำกัน ครับ อะ
พวกเราขึ้นถ้ำขึ้นถ้ำถ้ำนาคีกัน เป็นคนเดียวที่
ไม่ได้ขึ้น อ่า ประสบอุบัติเหตุอ่าขึ้นไม่ไหวก็เลยอยู่ข้างล่าง เพราะ จำได้ละ
อ่าก็อยู่คนได้คนเดียวขึ้นไปเราก็ขึ้นไปนานเนอะ สาม สี่ชั่วโมง ปกติ ไม่มี อะไร ลงมาแล้วเราก็เป็นตัวตั้งตัวตีบอกว่าอะ นานนานนานก็ ปกติเลยฮะใช่ โก๊ตอยู่ข้างล่างคน เดียว ใช้เวลาใช่ใช่ใช่ครับ
อยากกินหมูกระทะ คือตอนที่เขาอยู่กันข้างบนเนี้ย อยู่ดีๆอะเราก็เรานอนอยู่ข้างล่าง จะไปกินหมูกระทะ
ในรถตู้ ในรถตู้ ปวดท้องมากปวดท้องแบบเหมือนเหมือนคนจะท้องเสีย
เราก็ไปถ่ายในในในสวนเป็นป่ากรีดยางเราก็ถามเขาแล้วเนาะมีห้องน้ำไหมเขาบอกเออตรงนี้มีมีเพิงอยู่
ก็ถ่ายเสร็จ ถ่ายข้างนอกด้วย ถ่ายเสร็จปุ๊บทุกคนก็ลงกันมาแล้ว ตอนนั้นอะ ช่ำมีห้องน้ำ ไม่ไหวแล้วตอนนั้น ถ่ายข้างนอกเหรอ หน้าถ้
ทีนี้พอลงมาเรารู้สึกว่าดีขึ้นแล้ว ทุกคนลงมาเราก็เราก็เลยเป็นตัวตั้งตีว่าเธอมาตรงเนี้ยน้องหมูกระทะอยากกินกับอากาศดีๆไปกินหมูกระทะกัน
ทำบุญเสร็จแล้วก็ระหว่างนั่งรถออกไปอะ อยู่ดีๆอะพอมันผ่านจุดจุดหนึ่งอะ แล้วเหมือนมันมีความเย็นอะมันพัดฟุ่มเข้ามาแล้ว หลังจากนั้นเราหนาวเข้ามาเลยในรถ

หนาวแบบหนาวเข้ากระดูกเลยแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มแย่ลงหมายความว่า ความหนาวยังอยู่

ทุกคนก็นั่งกินกันทีนี้เรากินไม่ลง
เราก็แบบเริ่มเหมือนแบบ สั่น สั่น

ในขณะที่อากาศมันดีมากเลยนะพี่
แต่ทุกคนสบายมากแต่โกคือแบบ
มันไม่ได้หนาวขนาดนั้นอากาศอะปกติ เย็นเย็นสบาย ไม่เอาเลยแบบ ไม่ได้เย็นก็คือแบบ ธรรมดา ใช่ ได้ อะกินหมูกระทะ
อยสุดๆ แต่แต่ เป็นคนเดียวหนาว กินอะไรกใช่ นี่คือ หนาว อืม
ไม่ลง สั่นแล้วก็เดินไปอ้วกตลอดเว ไปอ้วกด้วยไหม
ใช่เหมือนจะอ้วกตลอดเวลาจะอ้วกตลอดเวลา

มันหนาวจนเราคุมตัวเองไม่อยู่แบบที่จะต้องสั่นตัว
จุดสนใจแล้วทุกคนก็เริ่มกลัวแล้ว แล้ว ครับ
ก็เลยบอกเออนั้นเราขอไปพักที่รถตู้ละกัน

พี่ไม่ต้องเปิดไฟมันจะแสบตา
เปิดแค่หน้าต่างพอให้มันมีลมเข้า
ก็นั่งนั่งไปอย่างนี้นั่งมองเพดาน

ทุกคนเป็นห่วงมาก เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ย เริ่มพูดจาแปลกๆด้วย คือ คือโก้มันไม่ไม่ใช่เป็นคนก้าวร้าวหรือพูดอะไรแรงๆแบบ แบบใส่คนอื่นข้างๆ คือพูดโจ๊กไปเรื่อย อืม เช่น อ่า
แต่เริ่มพูดแบบแรงไปอะจนเพื่อนข้างๆแบบพูดอะไรก็ไม่เข้าหู ผิดผิด นิสัยเฮ้ย เออ ผิดผิดนิสัย เขาใช่ผิดนิสัย คือปกติเราจะเป็นคนขี้ เล่นอย่างเงี้ย แซวเล่นซนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบ แสดงว่าตอนนั้นไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวแล้วแค่เหมือนพูดอะไรไปอะ

ใช่ทุกคนแบบเฮ้ยพอได้แล้วคือเป็นอย่างนี้

ลบหลู่อะไรใดแบบทุกอย่างเลย

ที่หมูกระทะก็เริ่มผิดสังเกตว่า
พี่โน๊ตผู้จัดการอะไรก็แบบเห็นแล้วว่าแบบ

มันต้องไปพูดอะไรไปแบบ
ลบหลู่อะไรอะไรแน่

กอดอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ย แต่

แสดงว่าตอนนั้นเราไม่รู้ตัวเอง ไม่รู้ตัวเอง อันนี้ไม่รู้เรื่องเลย

ภาพที่คนเห็นคือเรากอดเข่าแล้วเรานั่งตาเหลือกปล่อยกรามลงมาแบบ อ้าไว้อย่างนี้ที่
มุมเราไม่รู้นะทุกคนก็มาปกติเลย
ไปถึงนั่งรถกลับไป โรงแรม กลับไปโรงแรม
ข้างล่างล็อบบี้อะ มันจะมีเหมือนเป็นห้องกระจก แล้วเขาก็จะมีเหมือนเครื่องดนตรี
วางเป็น display วางเป็น display สวยๆไม่มีอะไรลงแต่โรงแรมหรูนะคะโรงแรมสวยมากเลย ไม่มีอะไรไม่น่ากลัว เป็นระนาดปะ นาดวางไปวางไว้แล้วนางนี่ก็พูดขึ้นมาว่า อืม ระนาดระนาด
เนี่ยสมัยก่อนอะฉันเคยเล่นเป็น
รู้ตัวไหม อืมก็ ยืนจ้องอยู่อย่างเงี้ยยืน พูดทำไม
เป็นระนาดเขาเรียกระนาดโทปะที่เป็นสีเข้ม
เข้มอะค่ะ เอกหรือโท something ก็เราก็ยืนอยู่แล้วก็แบบ อืม ไม่รู้ Something
เดี๋ยวนะแอร์ตอนที่เราทุกคนนั่งรถมาเขาก็ยังนั่งอยู่ท่าเดิม
คือเหมือนพอทุกคนมาปุ๊บอะมันกลับปกติ
แล้วก็มีจังหวะที่เรานั่งรถไปเรื่อยเรารู้สึกว่าเราดีขึ้น
คืออันอัน ไม่ ยังปากแจ๋วอยู่ปะ
ไม่แจ๋วแล้วแต่แค่รู้สึกว่าความความมวลความ
ไม่สบายตัว มันคลายขึ้นคลายขึ้นไปพักหนึ่งเลย แล้วก็ ค่อยๆคลายขึ้น
เหมือนมารู้ทีหลังว่ามันมีพี่คนที่เขาอยู่ข้างหลังเรา
เหมือนเขาเหมือนเขาก็เขาคงสวดมนต์แล้วก็ส่งบุญให้เราตอนหลังว่าว่าเออ
ว่ายกบุญทั้งหมดที่เขาทำให้อะให้ เราอะไร อย่างเงี้ยกลัว อืม อื เขากลัวตาย
เพราะว่าเราก็รู้สึกดีอันนั้นเรามารู้ทีหลังนะ
หมายถึงว่าตอนเรานั่งรถป่าเรารู้สึกดีขึ้นมาอยู่แบบ
แล้วพอลงรถมา อะมาที่โรงแรม

ยืนอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็มอง ห้องดนตรีเป็น display ดนตรีไทย
แล้วก็แบบเนี่ยแต่ก่อนฉันก็เคยเล่นเป็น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

ไม่ทานให้กินอะไรเยอะแยะขนาดนี้ เออแล้วโม
ไม่หยาบไม่ โวยไม่โวยแต่แค่แบบแต่อย่างนี้เลย ไม่หยาบอารมณ์

ทุกคนขึ้นมาแบบใครให้อะไรก็ไม่

สักอย่างแบบไม่เอาอะไรเลยแล้วก็พอเหมือน

ทุกคนก็พยายามหาลือกันว่า

กลัวมันตายกลัวเป็นอะไรขึ้นมา

ไปลบหลู่ใครเขาโกรธหรือเปล่า

ก็จะทำยังไงเราก็เลยคุยกันว่า
เดี๋ยวคอยสลับเวรลงไปดู

แล้วที่จะทำอะที่ตั้งใจจะทำก็คือ เดี๋ยวจะให้นางมาอาบน้ำมนต์ เรามีน้ำมนต์อยู่แล้ว คือมีพี่คนที่
สิ่งไม่ดีออกไปเพราะกลัวเพราะว่าเริ่มไม่โอเคแล้วตาขวางอะไรใดแล้ว
นี่ก็เลยส่งต้องเล่าต่อว่าแอมไม่ได้ลงไปส่งพี่ลงไปดู
จะมีพี่ในในกวนคนหนึ่งถูกส่งออกมาเฝ้าเรา
ทีนี้เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเราก็เข้าไปอาบน้ำปกติ
ทีนี้ในห้องน้ำเนี่ยมันค่อนข้างกว้างและโปร่ง
แบบโปร่งสวยดีเลยแล้วก็มองแล้วเออ
หิน อ่อนสวย อะไรหินอ่อนสวยงามอาบน้ำสบายใจอาบอาบอาบอาบอยู่
อาบอยู่ดีอะจิ้งจกตกลงมาแบบปุ้ม
แล้วเราก็กรี๊ดแบบเฮ้ยมาไงอะคือโวยวายแบบมายังไงมองทุกอย่าง
สักพักก็เริ่มแบบอาบน้ำไปก็เริ่มแบบมึงรู้สึกแปลก
เขาไปอาบอะไรเสร็จปุ๊บ ทีเนี้ยเรานัดเขาไว้ว่า
คือทุกคนเราว่าอาบน้ำเสร็จอะให้ ขึ้น ไปหาเขา หน่อยให้ ขึ้นมาข้างบน
ไปแบบเดี๋ยวไปนั่งสังสรรค์อะไรกันเราก็กำลังจะเตรียมอาบน้ำ
ระหว่างที่เรากำลังเช็ดตัวเช็ดหน้าอยู่อย่างนี้
แล้วก็มองตัวเองในกระจก มองมองอยู่สักพักนึง

เฮ้ยบ้ายิ้มไห้เหมือนในหนังเลยเนอะใช่
ใช่คือระหว่างที่เราระหว่างที่เราเช็ดหน้าอยู่อย่างเงี้ยแล้ว
เราก็กำลังเช็ดตัวเองอยู่อะแล้วอยู่ดีเงาอะไรก็แต่ก็เป็นอย่างเงี้ย
แล้วเราก็หลังจากนั้นอะขนหัวลุกแบบ พังงะแบบ
แล้วเราก็เลยรู้เลยว่าเนี่ยคนในกระจก

คือพี่นึกออกไหมว่าเราจะรู้สึกได้ว่ามีคนมองเราอยู่
คือเหมือนเวลาเราจ้องในกระจกเราจะรู้ว่าอันนี้คือเรา
แต่พอจังหวะเสี้ยวเดียวเท่านั้นแหละที่รู้สึกว่า

แล้วแบบแล้วรอยยิ้มนั้นที่เขาส่งมา
เป็นรอยยิ้มที่แบบว่ามึงเสร็จกูแน่
คือถ้ายังไงมึงก็ไม่รอดอะมึงโดนแน่อะไรอย่างนี้

อืม คือจริงไม่จริงไม่รู้แต่สิ่งแต่ความรู้สึกตะเกียมันของจริง
อาการสันหลังวูบขึ้นมาในเสี้ยววิอะ
ที่ไม่มีอะไรเลยเหมือนที่เขาพูดคำว่าเหมือน
เหมือนลมเพลลมพัดอะอาจจะเป็นอาการนั้นเลย
อยู่ดีมันก็ปุ๊บเข้ามาแป๊บเดียวให้เราเห็น
แล้วก็นิดเดียวจริงแล้วหลังจากนั้นมันเชื่อสนิทใจว่าแบบ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนนาง หงุดหงิดอืม
อารมณ์ไม่ดีกับพวกเราเพราะว่าเหมือนแบบอะไรกันนักกันหนา
เราจะมีความแบบว่าห้าสิบห้าสิบเหมือนแบบฉันก็ป่วย

คิดว่าฉันไปโดนอะไรมาฉันป่วยเฉยแบบมายุ่งอะไร
แล้วคือเหมือนนางโกรธแบบโกรธทุกคน
โกรธทุกคนหมดเลยว่าแบบมาอะไรเยอะแยะ
แต่พอแบบโมเมนต์นั้นที่นางเห็นตัวเองนางก็เลยแบบกลัวแล้วอืม

มีคือเหมือนคือแค่ตอนแค่จังหวะนั้นทำให้เรามีสติ
ว่าแบบเฮ้ยต้องต้องเชื่อต้องต้องเชื่อต้องเชื่อต้องเชื่อไว้ก่อนแล้วอะ
คือ เซียววิตะกี้คือของจริง
อะไรที่ผ่านมาเราไม่รู้แล้วแต่ตะเกียของจริง
กูเจอจริงแล้วกูรู้สึกจริงว่านี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น
แล้วถ้าไม่ถ้ายังขวางตัวเองอยู่อย่างนี้

ที่มันส่งมาว่ามึงไม่รอดแน่ต้องจริงแน่
ก็เลยตัดใจขึ้นขึ้นไปแล้วก็ขอให้เขาช่วยคือ
คือพวกเราอะมันจะมีกฎมันเหมือนที่รู้กันว่า
เราห้ามไปยุ่ง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมา
ใช่ใช่ใช่อย่าไปขัดขวางเขา ไปขัดขวางเขา
เราก็เลยต้องถามมีเวว่าเขาต้องมาขอความช่วยเหลือเราเอง

เหมือนเหมือนพี่ก็จะคอยถามคำถามแบบ
เออโก๊ มีอะไรให้ช่วยไหม มีอะไรช่วยไหม อืมอืม
เหมือนพอขึ้นมาพอนางได้เห็นตัวเองในกระจกอะ
นางก็เลยเหมือนอ่อนลงนิดนึงใช่ไหม

ลงมาแล้วก็แบบเหมือนพูดกับพี่โฟกว่า
ว่าช่วยช่วยหนูหน่อย ช่วยหนู
อันนี้เลิศสุดคือตอนขึ้นไปอะ ทุกคนนะคะเป็นนักแสดงที่เก่งมากๆ
เขาสามารถตีบทแตกว่าเขาไม่มีใครไม่มีมวลความกลัวใด
ทุกคนแบบสามารถ chilling เพิ่งมารู้ทีหลังว่า
มันแบบเออดื่มกันสังสรรค์กันปกติ

ถึงขั้นส่งคนมาดักทางว่าไอ้โกถึงไหนแล้ว

มันมาแล้วมันมาแล้วทุกคน act ปกติอะไร

เป็นไงวันหน้ามาเอาดื่มอะไรก็

เงี้ยนั่งขดกันมามึงทำไงกันวะกลัวมาก พอเขาเรา
เขามาถึงปุ๊บเขาก็พี่พี่โฟกอะค่ะ
ชื่อเลยละกัน พี่โฟก ฝ่ายเทวสัมพันธ์ของเรา เออ ง่าย
ก็เชิญไปคุยข้างนอกแล้วเขาก็เหมือนคุยแป๊บนึงเขาถามว่า

เราก็เลยบอกว่าเออพี่หนูอยากให้หนูพี่หนูอยากให้
ช่วยหนูหน่อย ก็เลยหน่อย เล่า
ก็เลยให้ไปอาบน้ำมนต์
เล่าไหมว่าพี่เมื่อกี้หนูเห็น

แค่เขาถามคำเดียวแล้วเราก็บอกเขาแล้วเขาบอกเออไปอาบน้ำมนต์
เหมือนตอนแรกมีพี่อีกคนนึงด้วยพี่ดาบอะ

คือเหมือนคือเหมือนเราเราไปรู้ที่หลังว่ามันมีมุม
มันมีไซส์มุมของกวนเราที่เขาเห็นมา
เพราะว่าในจังหวะที่เราอยู่ในห้องพักอะฮะ
คนกลัวกันหมดเลยเพราะหนึ่งคือ
ทั้งฟลอร์เราเราเช่าทั้งฟลอร์หมดเพราะเราไปกันเยอะ
ทีนี้ห้องโกเป็นห้องเดียวที่มีเสียงประตูร้อง
ดังปี๊ด ตลอดเวลา

ประตูห้องเนี่ยปิดสนิทแต่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ห้องมึงเป็นห้องเดียวที่มีเสียงประตูร้อง

นั่นคือสัญญาณที่ประตูมันปิดไม่สนิท ใช่ ซึ่ง ไม่ได้ยินเลยเลย ไม่ได้ยินเลยเลยเงียบส ไม่อยู่ในห้อง
บไม่รู้เรื่องประตูของเราก็ปิดสนิทเพราะเราเพราะเราเป็นคนปิดเองเราเรารู้ถ้ามันถ้ามันไม่สนิทมันต้องร้อง

บอกทุกคนได้ยินหมดทุกคนเลยไม่มีใครกล้าเข้าไปหาเรา
แล้วทุกคนต้องไปรวมกันชั้นบนเพราะว่าฟลอร์ล่างไม่มีใครอยู่เลย
ทุกคนกลัวหมดกรูหนีหมด
พี่ที่อย่างพี่ดาฟคนที่เขาตั้งใจจะช่วยอย่างนี้ฮะ
เขาก็เป็นเหมือนเขาไปนั่งสมาธิใดมา
แล้วเหมือนเขาคงไม่ใช่จิตเขาไม่ได้มากพอ

เลือดกำเดาไหลอะไรแบบเนี้ยเหมือนไปขวางเขา
ไปขวางเขาสุดท้ายก็เลยต้องแบบว่า
พอให้พี่เขามาช่วยก็อาบน้ำมนต
ซึ่งเขาบอกว่าเออเนี่ยดีที่เรามาขอให้เขาช่วยก่อน
เพราะว่าเขาพูดมาว่าถ้ามันพ้นคืนนี้ไป
เรากลับกรุงเทพแล้วอะถ้าเหยียบกรุงเทพเมื่อไหร่เราจะหนักกว่านี้ อืม อืม
ว่าคืนนั้นการอาบน้ำมนต์มันช่วยได้หมดเลยเหรอ
ไม่ขนาดคืออย่างน้อยคือหลังจากนั้นน่ะ
เราก็ดวงตกเนอะดวงตกไปแบบใหญ่
เลยทุกคนก็จะแบบสังเกตได้ว่าเราดวงตกแบบตกมาก

แบบป่วยเออป่วยสามสี่รอบแบบแล้วหนัก
แต่ไม่มีใครแนะนำให้เฮ้ยโก๊ะทำไมไม่ไม่ขอเข้ามา

เราไม่ต้องกลับไปก็ได้แค่เราจุดทูปกลางแจ้งแล้วขอเข้ามาในสิ่งที่เราทำก็ได้

เหมือนเหมือนตอน นั้นเขาให้ไปอาบน้ำมนต์แล้วเขา สวดเออ อืม

แล้วขอแล้วขอแล้วแล้วล้างล้างซวยหนูว่า
จริงแล้วเจ้าตัวต้องเป็นคนที่ขอเองขอเอง

เออ แต่มันก็นี่ก็ผ่านมาเป็น แต่ผ่านแล้ว
เป็นปีกว่าแล้ว นั่นคือเหตุการณ์ที่ครั้งเดียวที่เนี่ยบุคลิกเขาเป็นอย่างนี้ไม่ได้เป็นการแสดง

เกือบถ้าหลุดคืนนั้นมากลับมาถึงกรุงเทพอาจจะหนักกว่านี้

เพราะว่าเพื่อนบอกเลยว่ามึงกินอะไรเลอะเทอะไปหมด
หมายความว่าเราเป็นคนเราเป็นคนกินสะอาด

คือแบบไม่ใช่ไม่ใช่โก้คนนี้เลย

แวบแรกความคิดแรกของโก๊ะก่อนคือ

แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ไปไปทำบุญอะไรเสร็จเรียบร้อย
กลับมาปุ๊บยังจะไปสนใจแล้วอาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง
คือพยายามจะบอกว่าถ้าอยากกินก็กินสิ
นิสัยคนปกติ ใช่ทุกวันยังคิดอยู่เลยว่าทุกวันนี้ยังมานั่งนึกอยู่เลยว่ากูกินทำไมนะ กิน ทำไมนะ เออแต่ แต่แบบ พอโก้มาแบบมันน่ากินมากพี่แอร์มันน่ากินมาก
เหมือนแบบมันชวนแบบฉันต้องกินกล้วยอันนี้ให้ได้
ว่าอะไรมันจะขนาดนั้นนึกออกไหม
แค่ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีแล้วก็ความนะ ตรรกะทุกอย่างมันหายหมดใช่ใช่

มันคาบเกี่ยวกันมันมีเส้นบางกั้นแค่นั้นเอง
บางคนจะบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งลี้ลับหรอก

มันอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้เพราะของเหล่านี้เนี่ยมันมีเจ้าของ

เราไม่ควรไปหยิบของใครที่เขาไม่ได้รับอนุญาต

นะครับอันนี้ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์
ฟังไว้เป็นคติเตือนใจว่าอย่าไปทำอะไรแบบนี้
เพราะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาจริงสมมุติว่าวันนั้นไม่มีคนช่วย

ไม่เชื่ออย่าลบหลู่อันนี้คำคำนี้ใช่เลย
และนี่คือเรื่องราวของ แอรินแล้วก็ ผู้ช่วยผู้จัดการผู้จัดการแล้วก็เพื่อน
ที่ไปประสบพบเจอกันมาอีลุงตุงนังมากกว่านั้น

แต่ก็ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาได้ด้วยดี

ช่วงท้ายก่อนที่เราจะจากกันไปฝากผลงานซะหน่อย

เราเนี่ยโอ้โหคนรู้จักคนเห็นหน้าค่าตากัน

ไม่เท่าพี่แจ็คหรอกหนูเป็น เอฟ ซี

ได้ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะมีละครนะคะเอ่อสอง
เรื่องมีเรือนชดานางแล้วก็มีเรื่องสามสาวโคกอีแรง

เรื่องเองค่ะใช่เพราะเดี๋ยวจะเตรียมตัวอยากจะเตรียมตัวเป็นคุณแม่ในอนาคต
ขอให้ประสบความสำเร็จผมก็ปีหน้าว่าผมตั้งใจจะต้องมีมีน้องให้ได้เหมือนกัน

ปีมะโรง ลูกมังกรใช่ก็หวังว่าปีหน้าแล้วก็ยังมีอาหารเสริมนะคะ
ฝากเข้าไปติดตามผลงานของน้องด้วยคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงแล้วก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ผมว่าเขาน่ารักเขาเป็นตัวของตัวเองดี

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนแบบนี้อย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับ
ลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการนะครับ

เราก็จะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์
ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ
วันนี้เวลาหมดหมดเวลาพวกเราทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอเจอกันวันศุกร์หน้า
วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน

ขอบพระคุณทั้งคู่เลยนะครับขอบพระคุณครับ
คลิกเพื่อรับชมกันได้เลยครับ